สวัสดีค่ะ
ครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและคุณจูโด
ใช่แล้วครับวันนี้ของรางวัลเช่นเคยลำโพงมาแชล
สาเหตุที่เราให้ลำโพงแบบนี้เพราะว่าเรากลัวว่าคุณผู้ชมจะลำพังยังไงล่ะครับ
ให้ลำโพงเพราะกลัวจะลำพัง
เออแล้วถ้าลำปางจะเป็นยังไงคะ

เห็นเขาส่งข้อความมาลำปางหนาวมากวันนี้ไม่รู้เป็นไง
แต่ไม่รู้ว่าหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ประสบกับปัญหาฝนตกน้ำท่วม

ส่งไลน์เข้ามาถ้าอยากได้ลำโพงตัวนี้สามคำให้ผู้ประสบภัยช่วยน้ำท่วมนะฮะ

เบอร์โทรของคุณผู้ชมเข้ามาเดี๋ยวเราประกาศผลใกล้แล้วนะคุณผู้ชม

แค่สามคำให้กำลังใจกันหน่อยกับชาวบ้าน
ที่เขาประสบเหตุน้ำท่วมทั่วไทยในตอนนี้เลยนะครับ

เสียงดีแบบนี้จะเป็นของใครลุ้นกันพรุ่งนี้แน่นอนค่ะ
ส่วนที่ไม่ต้องลุ้นเลยเพราะว่าประกาศข่าวดีออกมาแล้ว
ได้วันหยุดเพิ่มเติมครับ
วันหยุดแบบนี้ยังไงยังไงอยากรู้จังเลยมันมีที่มาที่ไปคุณผู้ชมครับ
แต่ วันหยุดที่เป็นข่าวดีที่ผมบอกมันเฉพาะในกรุงเทพ นนทบุรี และสมุทรปราการนะ ค่ะ เออ
เพราะว่าทางคอรมอเนี่ยเขาอนุมัติให้วันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนปีนี้เนี่ย เป็นวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกย้ำอีกทีในพื้นที่ตรงไหนกันบ้างจะได้เข้าใจตรงกัน
ก็คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เพื่ออะไรหยุดแบบนี้เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาการจราจรและเป็นการอำนวยความสะดวก
ศูนย์สองสอง สองพันยี่สิบสอง ปีนี้งานประชุมใหญ่ไงล่ะครับ จะมีผู้ที่มาร่วมประชุมจาก ยี่สิบ เขตเศรษฐกิจ ค่ะ
และจะต้องมีเรื่องของการอารักษาและการให้การรักษาความปลอดภัยกับผู้นำ
ก็เลยให้มีวันหยุดแบบนี้นั่นเองถามว่าวันหยุดเนี่ยให้สำหรับหน่วยงานไหนบ้าง
อย่างเช่นพวกรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินแล้วก็ภาคเอกชนนะครับ
รวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วก็กระทรวงกระทรวงแรงงานเนี่ยจะทำการพิจารณาความเหมาะสมในแต่ละกรณีต่อไปนั่นเองครับ
ก็หน่วยงานต่างเดี๋ยวเขาจะไปทำการดูซิว่าจะหยุดวันไหนได้บ้าง
หรือจะทำอย่างไรเพื่อให้การดำเนินการทำงานของแต่ละวันในวันที่ผมเล่าไปเนี่ย
มันก็เป็นไปตามระบบต่อไปขณะเดียวกันการจราจรมันก็จะเบาบางลงด้วย
ถูกต้องแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็บอกต่อกันสำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ใครที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนไม่ทันเนี่ยนะ
เตรียมตัวให้ดีเตรียมลงทะเบียนรอบใหม่ค่ะ
เพราะล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบขยายเวลาลงทะเบียนจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้

ส่วนปัญหาผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยมีปัญหาหลายอย่าง
กรณีอย่างเช่นไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเซ็นยินยอมได้
แบบนี้ทางคอรมอเขาก็มีแนวทางมาแก้ปัญหานะคะ

กลุ่มแรกคือเป็นผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
ได้แก่ผู้พิการรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ
ให้มีพยานรับรองสองคน
แล้วก็ให้มีเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยรับรอง
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ต่ำกว่าหกสิบปี
ก็ให้มีพยานรับรองสองคน
เมื่อได้บุคคลมาช่วยเซ็นแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เตรียมเรื่องของการเซ็นเอกสารให้เรียบร้อย
เมื่อครบถ้วนก็นำเอกสารนั้นไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียน

โดยสามารถตรวจสอบผลการอนุมัติได้ทุกวันศุกร์ถัดไป
หลังจากที่เราลงทะเบียนนะ

ก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้เราตรวจสอบ
ซึ่งกระบวนการในการตรวจสอบแล้วก็ประกาศรายชื่อ
ก็จะกินระยะเวลาไปถึงปีหน้าเลย
เนี่ยมีแต่ข่าวให้ได้ติดตามกัน
เป็นเรื่องที่ต้องรู้จริงนะครับ

เรื่องของการขยายในระยะเวลาในการลงทะเบียน
รวมไปถึงเรื่องของข่าวปลอมข่าวหลอกก็มีเยอะ

แต่ว่าคุณ ผู้ชมครับ มีสักสองร้อยไหมล่ะ

แต่ว่าคุณผู้ชมครับเห็นเขามีข่าวมาว่าออมสินเนี่ย
เปิดให้กู้ยืมเงินผ่านไลน์ให้วงเงินเยอะด้วย
ข่าวนี้จริงหรือปลอมติดตามพร้อมกันครับ
นี่ครับโอ้โหเขามาแบบนี้เลยนะ
คือให้ประมาณเท่าไหร่ห้าพันถึงสามแสน

แล้ววงเงินเยอะแบบนี้ไม่ได้ได้กันง่าย
พอมันเยอะแล้วคุณผู้ชมก็อาจจะกดหลงไปกดก็ได้
แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเห็นเขาบอกเขามีการเชิญชวนผ่านไลน์
โอ้โหแล้วมันง่ายนะไลน์กดปุ๊บได้ปั๊บ
ให้กู้ยืมเงิน ห้าพัน ถึง สามแสน บาท
ซึ่งตอนนี้ธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินกระทรวงการคลัง
ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงออกมาแล้วว่า
ทั้งสองธนาคารไม่มีนโยบายให้บริการเงินกู้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ
แล้วก็ไม่มีบริการให้สินเชื่อร่วมกับบริษัทเอกชนด้วย
ซึ่งทางนี้เขาก็เอาสัญลักษณ์ของธนาคารไปใช้

แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินแบบนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าใครที่อยากจะเช็คข่าวสารก็สามารถไปเช็คกับธนาคารได้โดยตรงเลยนะครับ

ได้ข้อมูลเรื่องของโครงการสินเชื่ออะไรสักอย่างมา

ดิฉันก็เปิดไปดูว่าคุณพ่อได้ข่าวมาจากไหน
เป็นชื่อที่ไม่ใช่บัญชีทางการของธนาคาร

เพราะฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าบางทีมันแอบมาแบบนี้
เราเห็นข้อมูลน่าสนใจอาจจะกดไปโดยไม่รู้ตัว
ดังนั้นเช็คก่อนว่าข้อมูลมาจากไหนนะคะ

แต่พื้นที่รับน้ำหลักโดนทุกปีก็คืออายุทยา
ปีนี้บอกเลยว่าโดนหนักครับ
ไปดูกันหน่อยสถานการณ์แต่ละจุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
นี่ฮะสภาพล่าสุดของตลาดสดแล้วก็ตลาดเก่าร้อยปีตลาดท่าเรือที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากถูกน้ำท่วมฮะเนี่ยตลาดบกที่อยู่บนดิน ตลาดน้ำไปแล้ว กลายเป็น
โอ้โห แต่เป็นตลาดน้ำที่ไม่ดีนะชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้ต้องการแบบนี้
เนี่ยต้องล่องเรืออย่างนี้แล้วล่ะครับอะระดับน้ำนะฮะมันสูงขนาดไหน
แล้วเขาว่ากันว่ามีแนวโน้มจะสูงขึ้นอีกนะพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถค้าขายได้แน่นอน
ต้องปิดครับ ปิดตลาดเป็นการชั่วคราวบางร้านนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าถูกทิ้งร้างปิดตายไปเลย
เพราะว่าเจ้าของบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องออกไปด้านนอกแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาขายได้อีกไหม
เพราะในเมื่อไม่สามารถจะเปิดร้านขายได้เขาจะเอาเงินทุนมาจากไหนในการต่อยอดต่อล่ะ
ถ้าสมมุติน้ำมันไปอะ โอ้ขายของต่อก็ไม่ได้นะ บางร้านครับเขาบอกว่าต้องทำอย่างนี้เลยเพื่อป้องกันน้ำ
ก็คือเร่งก่ออิดบล็อก บล็อกเลยป้องกันเลยไม่ให้น้ำมันเข้า
คุณดูไปนะเนี่ยบางร้านที่ประมาณว่ายังไม่โดนน้ำท่วม ต้องก่ออิฐบล็อกขึ้นมาแบบนี้แล้ว
เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลเข้าเอาบางทีนะบางร้านเขาก็ทำอย่างนี้แหละ
แต่สุดท้ายมันกลายเป็นว่าขังน้ำเอาไว้ในบ้านตัวเองอันนี้ไม่ได้เรื่องตลกนะ

ท่อ โอ้โหต้องระวังต้องระวัง ใช่
เนี่ยพอเห็นลักษณะแบบนี้เห็นน้ำท่วมแบบนี้
คุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกเลยว่าไอ้ตอนที่เคยไปเที่ยวมันเป็นแบบไหน
น้ำมันสูงกันเนี่ยเกือบจะเมตรหนึ่งเลยนะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต้องรีบเก็บข้าวของหนีน้ำ
ก็คือจะพอรวบรวมได้บางส่วนแต่ส่วนใหญ่มันเสียหาย
แล้วก็ลอยไปกับน้ำบ้างก็มี
ผู้ค้าที่ตลาดบอกว่าทุกปีทางตลาดจะวางแนวทางแล้วก็แนวกระสอบทรายกั้นน้ำที่ด้านหลังตลาด
ปีนี้ถามว่าทำไหมทำแต่ไม่ไหวจริง
เพราะว่าน้ำมันมาเยอะเรียกได้ว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
ทุกคนตกใจนะฮะเพราะว่าไม่คิดว่าจะโดนน้ำท่วมระดับสูงขนาดนี้
ตอนนี้ตลาดโก้โค้งประกาศปิดตลาดก่อนหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวว่ากันใหม่
ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์จะดีขึ้นขนาดไหนแต่ที่อายุทยาเนี่ยหนักมาก
และผมเชื่อว่าหลายหน่วยงานหน่วยงานภาครัฐเขาไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกครับ
ช่วยประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมตอนนี้กำลังแพ็คของกันแล้ว
และเตรียมที่จะไปส่งให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมให้ทั่วถึงมากที่สุด
จำได้เมื่อปีห้าแปดห้าเก้าดิฉันก็เคยลงพื้นที่ไปที่อยุธยายังไง
จะส่งกำลังใจไปแน่นอนนะส่วนที่หนองคายก็เจอปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันนำกระสอบทรายจะมากั้นเอาไว้
เป็นพนังกั้นน้ำแต่ปรากฏว่าช่วงที่จอดรถกระบะไว้ข้างทาง
น้ำมันซัดมาจมมิดทั้งคันเลยค่ะ
โอ้โห คุณชิสา ตอนแรกถ้าไม่บอกว่ามีรถกระบะจมน้ำก็ไม่รู้นะ มิดอย่างนี้ค่ะ
ถูกต้อง เพราะมันจมแบบมิดคัน มองไม่เห็นเลยค่ะ
เนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยกันอยู่นานสองชั่วโมงนะ
ท้ายที่สุดก็ดึงรถกระบะคันนี้ขึ้นมาได้นะคะ
จุดนี้อยู่บริเวณบ้านนาขาพฤกษาหารตำบลนาขาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
เจ้าของรถคือนายจิรวัตรธรรมานะ
เขาเนี่ยไม่ได้ขับมาประสบอุบัติเหตุเองนะ
แต่ว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ยมาขอยืมรถ ครับ
บอกว่าจะขับไปช่วยญาติซึ่งบ้านถูกน้ำท่วมอยู่ที่นาขานนี่แหละ
แต่พอขับมาจอดริมถนนระหว่างหมู่บ้านซึ่งสองข้างทางเนี่ยมันเป็นทุ่งนาไง
แล้วเจ้าตัวคนที่ยืมรถเข้ามาเนี่ยค่ะลงไปลงไปช่วยญาติขนกระสอบทราย
ซึ่งตอนนั้นน่ะนะคะบนถนนน่ะยังแห้งอยู่เลย ไม่มีน้ำท่วม
แต่เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะน้ำไม่รู้มาจากไหนเพิ่มระดับขึ้นมาจนท่วมรถ
นี่ไงเขาบอกน้ำมาไวอย่าได้ประมาทนะคะก็เลยมีการแจ้งเจ้า
ที่ทั้งฝ่ายปกครองและทหารนำกำลังมาช่วยกันกว่า ยี่สิบ นายนะคะ
ใช้เวลาสองชั่วโมงก็นำรถขึ้นมาได้
ตรวจสอบเบื้องต้นเครื่องยนต์เนี่ยนะดับเสียหายทั้งคันนะคะ
ยังคิดอยู่เลยนะจมน้ำขนาดนี้ มันจะสตาร์ทติดไหม
เออ มันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
ก็คงต้องไปยกเครื่องดูเนอะให้ช่างมาช่วยดูหน่อยไหวหรือเปล่า
มาใช้ได้แต่สำคัญที่สุดอย่าเพิ่งรีบสตาร์ทเครื่อง ปล่อยให้เครื่อง
ตาร์ทเครื่องคืออาจจะต้องยกรถไปเลยอย่างนั้นถ้าไปเริ่มสตาร์ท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

อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
อยู่อยู่พื้นเนี่ยถล่มลงมาแบบนี้ค่ะ
โอ้โห มันซุดลงมาแบบนี้เลยค่ะ นี่
แทบจะไม่ทันที่ตั้งตัวคุณสังเกตกล้องวงจรปิดให้ดี
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยแต่ดีที่หลบทันนะคะ
เหมือนกับว่าเริ่มสังเกตและได้ยินเสียง
ถ้าคุณฟังคุณไปด้วยคุณจะได้ยินเสียงนะ
ดังแกรกอะไรบางอย่าง เหมือนอะไรร้าว
แล้วเนี่ยเธอเห็นท่าไม่ดีถอยถอยถอยออกมาแล้วถล่มเลย
นั่นน่ะสิค่ะเสี้ยววินาทีจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยมังกรถนนเทพรักษ์แพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ซึ่งผู้หญิงในคลิปเนี่ยเป็นแม่ของเจ้าของโพสต์นี่แหละนะ
เขาก็สังเกตเห็นว่ามันไม่น่าปกติ
ก็เลยหลบออกจากพื้นที่แล้วไม่ทันใดนั่นเอง
ข้าวของทุกอย่างก็กระจัดกระจายพื้นก็ถล่มลงมาเนี่ยค่ะ
เจ้าของโพสต์บอกเพิ่มเติมด้วยนะว่ายังถือว่าเคราะห์ดีที่แม่เนี่ย
หลบได้ทันไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะ
แต่ว่าปัญหาตามมาก็คือข้าวของมันพังเสียหายแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็คงต้องช่วยกันจัดการหน่อย
ถามถึงสาเหตุบ้างหลายคนอยากรู้เออมันเกิดจากอะไร
เจ้าของโพสต์บอกว่ามันมาจากพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้ตอกเสาเข็ม
อาคารตรงนั้นสร้างโดยไม่ได้ตอกเสาเข็มอยู่ไปนานขึ้นนะคะ
เกิดพืชมันซุดถูกไหม
มันก็เลยทำให้โครงสร้างเสียหายแล้วก็กลายเป็นปัญหาตามที่เห็นอยู่นี้
นี่นี่ก็ช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือโอ้ยเอาเอา
ต้องใช้เวลานะแล้วก็อาจต้องใช้เงินในการซ่อมแซมบ้านด้วย
ดังนั้นก็คงต้องฝากแหละถ้าใครจะสร้างอาคารบ้านเรือน
ก็ต้องทำให้ถูกตามหลักวิศวกรรมใช่นี่ถือว่ายังเคราะห์ดี
ที่ไม่เกิดความเสียหายต่อร่างกายถูกไหม ค่ะ ครับ
พักเรื่องเครียดกันบ้างดีกว่า ของกินเท่านั้นที่จะเยียวยาความเครียดของพวกเราได้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปทานหมูกรอบร้านนี้เรียกได้ว่ากรอบเกลียวกรอบมาก
กรอบขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของ

โอ้โหนี่ครับร้านนี้เขาใช้ฉายาว่าหมูกรอบหนังระเบิด
คุณดูหนังหมูกรอบมันพองได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านคุณเล็กทวีวัฒนาร้านอยู่ที่ สามสิบห้าทับหนึ่ง ถนนเลียบคลองทวี วัฒนา เขต ตอนนี้ เรามาถึงหน้า แล้วนะคะ
แขวงทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนานั่นแหละ
เขาบอกว่าลูกค้าประทับใจมากผมเองก็ประทับใจ
เพราะหมูกรอบที่นี่มันหนังระเบิดตามฉายาเขาเลย
มันทั้งฟูทั้งกรอบและอร่อยครับ
เนื้อหมูเอาแค่ตรงเนื้อมันนะมันนุ่มฉ่ำกำลังดี
ส่วนหนังไม่ต้องพูดถึงมันเห็นอย่างนี้ก็กรอบอยู่แล้ว
และเมนูเด็ดของเขาที่ต้องสั่งก็คือข้าวหมูกรอบ แล้วก็ข้าวหมูแดง
กรอบทั้งแดงราดน้ำซอสแบบชำ
แล้วถ้าใครชอบสดก็จัดไปก๋วยจับน้ำข้น
หรือจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มาทานคู่กับหมูกรอบชิ้นใหญ่ก็ทำได้เหมือนกัน
จริงเขาก็มีให้เลือกหลายเส้นนะนะ ไปลองสั่งกันดูแล้วกัน แล้วแต่ชอบ
ลองกันไหมกับอีกหนึ่งเมนูนอกเหนือจากหมูกรอบ
เนื้อหมูแดดเดียว ก็เด็ดเหมือนกันแล้วคุณดูเขาทาน โอ้โห
โอ้โหช่างไม่ได้เกรงใจพวกเราเลย โอ้กินไม่เกรงใจกระเพาะพวกเราเลย กินยั่วเราเลยนะ
คุณผู้ชมใครอยากจะตามไปทานหมูกรอบร้านนี้ก็สะบัดรอบกรุงกันไปเลย
ไปกันให้ถูกนะฮะแล้วร้านเขาขายแพงไหมบอกราคานิดนึงละกันนะครับ
ราคาข้าวหมูกรอบหมูแดงเนี่ยนะฮะสี่สิบห้าถึงอ่าสี่สิบบาทตกถูกก็สี่สิบพิเศษก็สี่สิบห้าเอง
หากจะสั่งหมูกรอบ แบบ แยก ขีด ขีดละเจ็ดสิบบาท ร้านเปิดแต่ เช้าเลยจนถึง สิบหก นาฬิกาส่วนอีก เมนูจะ สั่งเป็นก๋วย จั๊บแบบเส้นก๋วยจั๊บปกติ ที่ร้านเขาคอยต้มเส้นใหม่ให้ด้วยนะคะ

เพลงในคลิปนี่มันใช่เลยนะจูด้ง สวนสยามทะเลกรุงเทพ แต่นี่มันไม่ใช่นี่มันโรงเรียน คลื่นซัดมาแล้วอะ แต่ว่ามัน
ว่ามารออยู่เตรียมกลับบ้านแต่โชว์คือรถเนี่ยก็น่าจะแล่นมาแล้ว
ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนะ โรงเรียนหยุดนอนอยู่บ้านสบายใจเลย แล้วทุกครั้งจริงๆเวลาฝนตกหนักๆแล้ว ลงไปทำอะไรครับ ปิดเทอม
ก็มานอนลุ้นนั่งลุ้นอะ โรงเรียนเราจะท่วมไหมนะ ว่า ว่า แล้วคือภาวนาให้ ท่วมไง เอ อเนี่ยคนเนี้ยลุ้นให้ท่วม จริง แต่ พอมาดูหน้าบ้านตอนเช้าเปิด เปิดประตูมาดูนะเอ้าแห้งหมดแล้ว แสดงว่าโรงเรียนเราน่าจะ อะ เออ
น่าจะแห้งด้วยเหมือนกัน ความฝันสลายเลยคุณชนะ ต้องไปเรียน นะฮะขอบคุณ TikTok ที่ใช้ชื่อว่าสิงโตธนาทิพย์ด้วยนะครับ ใครที่ชอบสายตื๊ดพาไปดูหน่อย คนนี้เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วก็บอกเลย ค่ะ

นี่เลยจัดผับอยู่ในบ้านซะเลย

แล้วดูน้องหมาเนี่ยฮะน่ารักมากเลย
ให้ความร่วมมือนะให้ไม้ให้มือด้วย

ไปหมดแล้วสมงสมองจริง

แซวขำคนเขาบอกว่ารักสุนัขใช่ไหมล่ะ

เนี่ยก็มีน้องสี่ตัวนี้ชื่อว่าอะไรบ้าง
น้องก๋วยจับน้องล็อตโต้โอ้โหน่ารักมากเลย

ไม่คิดว่าจะมีใครตั้งชื่อให้คล้ายชื่อผมนั่นแล้วนะครับ

เอาแต่ละชื่อก็น่ารักทั้งนั้นแหละเนาะ
ค่ะแล้วก็ให้ความร่วมมือดีด้วย

แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ดีไม่ถูกใจเลยค่ะ
มันมีเรื่องราวของการกราดยิงเด็ก
ศูนย์เด็กเล็กขึ้นมานะคุณผู้ชม

พยายามที่จะล่าตัวอดีตตำรวจคลั่งนายนี้
กราดยิงเด็กในศูนย์เด็กเล็ก

อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ

เดี๋ยวกลับมาตามตอบแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เหตุการณ์นี้ก็ระทึกเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ

เขาขับรถบรรทุกไปแล้วทีนี้ครับ
ไปจอดซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีรถดันไหลไปกลางถนนแบบนี้ครับ
โอ้โห นิดเดียวหวิดไปแล้ว
ใช่ทันได้อย่างไรก็ไม่รู้เป็นผมนี่ไม่ทันแน่นอน

หันไปวุบแป๊บเดียวเอง
เนี่ย แล้ววิ่งเลยต้องวิ่งเลย ใช้เวลากี่วิ

เหยียบเบรกโอ้โหทัน ค่ะ ไม่ถึงสิบวิ

ไปกว่านี้ไหลไปไกลกว่านี้

เนี่ยรถที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะชนได้แต่ว่าโชคดีครับ
คุณผู้ชมที่หนุ่มคนนี้เนี่ยสับเท้าด้วยความเร็วแสง
มาหยุดรถแบบนี้มาเหยียบเบรกไว้แต่เขาบอกว่า
เขาเนี่ยดึงเบรกมือไว้แล้วนะ
แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันอาจจะเป็นทางลาดชัน
คือรถบรรทุกมันมีความหนักอยู่ด้วยเนาะ
ก็อาจจะไหลได้นะฮะแต่ว่าเหตุนี้โชคดีที่ว่า
ไม่เกิดความเสียหายแต่อย่างใดเนี่ยขอขอบคุณ
คุณผู้ชมครับหลายพื้นที่ประสบเหตุน้ำท่วมถูกไหม
แน่นอนฮะเวลาเราขับรถมุ่งหมายจะกลับบ้าน
ก็จะไปเจอกับน้ำท่วมที่มันอยู่ข้างหน้า

ไม่ว่าจะรถไหนระดับไหนยี่ห้อไหน

หลุดได้เพราะบางจริงเนี่ยความจริงอะรถอะมันไม่ได้ถูกออกแบบ หรือว่าถูกดีไซน์เมื่อเพื่อการวิ่งลุยน้ำ ถ้าคุณจะเอารถลุยน้ำ แล้วมันทนทานมันก็จะต้องเป็นระดับพวกโฟร์วิล รถใหญ่ๆรถกระบะแบบรถแบบแน่นๆสูงๆอะไรอย่างนั้นเลย ครับอืมใช่ ใช่ อา ใช่เออ
แต่บางครั้งถ้าเป็นตระกูลรถเก๋ง บอกเลยครับไม่ว่าจะยี่ห้อไหนเจอน้ำบ่อยๆลุยน้ำ มากๆมันก็เสียหายได้เพราะ เขาไม่ได้ ดีไซน์ให้รถเก๋ง มาลุย น้ำ อืม ครับ ค่ะ เปิดเปิงลุยน้ำ ถู เออ

ยังไงก็เช็คสภาพรถกันแล้วกันนะ
ถ้ารู้ว่าจะต้องไปลุยน้ำก็พักก่อน

เราก็ได้เช็คข้อมูลล่าสุดเรื่องของข่าวกราดยิงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดนั้นผู้ก่อเหตุนายปัญญาคำราบเนี่ยนะคะ
ได้ก่อเหตุนะคะฆ่าตัวตายพร้อมกับครอบครัว
คือเมียและลูกรวมสามศพแล้วนะคะ
ก็คือเขาฆ่าตัวตายขณะที่ตำรวจกำลังไปล้อมจับนั่นแหละ
เกิดเหตุที่น้องบัวลำพูนะคะ
ส่วนสาเหตุก็คงจะต้องสืบสาวเราเรื่องกันต่อไปค่ะ
เพราะว่าตำรวจนายนี้เขาเป็นอดีตตำรวจยศสิบตำรวจโท

ไม่รู้ว่ามีเหตุผลเกี่ยวข้องด้วยเรื่องนี้หรือไม่
หรือเป็นเรื่องของการคลั่งยาเสพติดนะคะ
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะ
อะ ยังไงซะ ไอ้เหตุแบบนี้พอเกิด ครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้ที่สูญเสียด้วยนะ ใช่ครับที่เราไม่ นะคะแล้วก็
ให้เกิดเนอะ ใช่คงจะต้องดูเรื่องของการระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีกอะนะคะ ครับใช่ครับ
พักเรื่องเครียดไว้นิดนึงคุณผู้ชมพาไปเที่ยวน้ำตกหน่อย
น้ำตกเสาหินอาคณีที่จังหวัดเพชรบูรณ์
บอกเลยว่าสวยมากเลยล่ะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรี
ไปดูน้ำตกสุดแสนจะสวยงามครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปทางนี้ครับ
ดูเส้นทางดิฮะโอ้โหยากลำบากนะครับเราต้องเปลี่ยนรถครับ

ถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยครับไปเลย
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นรถ
แล้วก็ไปลงที่วัดทรัพย์ครูนะครับ
แล้วก็เดินเท้าต่อโอ้โหแดดเป็นใจมาก

อ่า ไปเลยครับลูกพี่วู้ฮู้
นี่ครับคุณผู้ชมครับเส้นทางค่อนข้างวิบากมากเลยนะฮะ

แล้วเดินเท้าจะขนาดไหนโอ้โหน่าติดตามจริงคุณผู้ชมครับ

ชึบเย้คุณผู้ชมในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมต้องเดินทางไปอีกสามร้อยเมตร
พื่อที่จะไปดูน้ำตกสุดอันซีน

ตอนนี้เราอยู่กับไกด์สุดพิเศษสวัสดีพี่ชัยครับนี่
พี่ชัยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญแห่งนี้ใช่ไหมครับ

อย่างที่นี่ครับได้ข่าวว่าเอ๊ะมีชื่อเรียกสองชื่อใช่ไหมฮะ

หรือว่าชาวบ้านทรัพย์เจริญเรียกกันว่าน้ำตกบ้านซับภูครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้พี่ชัยนำไปดีกว่าไปเลยครับพี่ ครับ

ใกล้แล้วครับอีกประมาณสักร้อยเมตรนะครับ

แต่ว่าลื่นหน่อยนะครับต้องค่อยๆลงนะครับ
ผมเดินมาได้สักพักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
ตอนนี้ผมเริ่มเห็นลักษณะหินเป็นแบบนี้ฮะ
เห็นไหมฮะนี่พี่ชัยอันนี้คือใช่หินอัคนีหรือเปล่าฮะ

เอาล่ะคุณผู้ชมข้างในอาจจะมีมากกว่านี้ครับเดี๋ยวเดินต่อกันดีกว่าครับ
ป๊าดโอ้โห เดี๋ยวนะ
หินที่เห็นข้างหน้าครับพี่ชัยมันมันเป็นแบบแท่งๆอะฮะ

คุณผู้ชมถึงแล้วโอ้โห
กว่าจะเดินมาถึงนั่งรถประมาณ ยี่สิบ นาที

น้ำตกซับพลูหรือน้ำตกเสาหินอาคณี
พี่ชายครับทำไมถึงเขาเป็นรูปร่างแบบนี้

ทางกรมธรณีวิทยาของจังหวัดได้เข้ามา

หินพวกนี้เกิดมาจากลาวาภูเขาไฟ

โหคุณผู้ชม สิบล้านปีนะฮะ สิบล้านปีนะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองไต่ไปใกล้ๆตรงนี้ดูนะฮะ
อยากจะเอามือไปสัมผัสว่ามันรู้สึกยังไง

เสียเหงื่อเสียแรงกายแค่นี้

เดี๋ยวผมจะพาเลาะโซนหินตรงนี้

ว่าจะสวยงามขนาดไหน
ลืมครับติดตามในสบัดทั่วไทยตอนหน้าครับ

เดี๋ยวตามต่อตอนที่สองในพรุ่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะนอกจากตามเรื่องราวของคุณจูด้ง
อย่าลืมตามข่าวในแอปของไทยรัฐด้วย

กดแอดไซด์ไทยรัฐเนี่ยคุณผู้ชมจะเจอข่าวสารดีมากมาย
รวมไปถึงหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามกันก็คือ
เช้านี้ต้องรู้ไอ้สีส้มตรงกลางนั่นแหละ

ทุกวันจะมีอะไรใหม่จะมีอะไรน่าสนใจที่คุณต้องรู้
ดเข้าไปปุ๊บคุณจะเจอนุ่มหล่อ

อัปเดตให้เราได้ติดตามข่าวสารกันแบบง่าย
เข้าใจกันแบบชัดเจนในแต่ละวันว่าต้องรู้อะไรบ้าง
จะได้เตรียมพร้อมกันให้ดีนะเป็นเพื่อนกับไทยรัฐ
แล้วก็กดติดตามเช้านี้ต้องรู้ด้วยเลยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยสุนัขตัวนี้
ทำไมทำไมทำไมมันถึงได้เก่งนัก
โอ้โห สรุปมันใช่สุนัขจริงหรือไม่
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ไปดูความน่ารักของเจ้าสุนัขตัวนี้

ฮะ เก่งเกินปุยมุ้ย

ขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยเหรอ

หรือว่ามีใคร มีมนุษย์คนไหนไปแฝงตัวอยู่ในร่างของสุนัข
อืมแอบซ่อนอยู่ฝั่งนู้นที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า
เอาเห็นแล้วเนี่ยนะเขาก็มีข้อความในคลิปด้วยนะเห็นไหม
เกิดเป็นหมาต้องทำงานเหมือนกับคนนั่นแหละ

ก็ให้ดูความน่ารักแสนรู้ผมไม่ชัวร์หรอกนะ

คงจะถ่ายเล่นขำเอาแค่ในพื้นที่ตรงนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันอันตรายถ้าไปถ่ายข้างนอกตรงท้องถนนอะไรอย่างนี้เนาะ
ขอขอบคุณความน่ารักจากภาพนี้ด้วย
ขอบคุณติ๊กต๊อกนะฮะของคุณนัทธวุฒิสวิชครับ
แต่ว่าเชื่อไหมตอนเด็กผมเคยคิดนะว่าแบบ
ทำไมหมาสบายจังอยากเกิดเป็นหมา
ก็คุณผู้ชมใครอยากร่วมสนุกกับนะฮะลำโพงมาแชล
เดี๋ยวประกาศผลพรุ่งนี้นะครับรีบส่งกันมาเยอะนะครับ
ขอสามคำโดนใจให้กำลังใจชาวบ้านน้ำท่วมหน่อยนะคะ
จดไว้หลายข้อความที่คุณผู้ชมส่งเข้ามานะ
บอกว่าเข้มแข็งไว้
บางคนก็บอกว่าขนให้ทัน
หลากหลายข้อความสำคัญคือแฮสแท็กเบอร์โทรศัพท์นะคะ

ลาไปด้วยภาพน้องหมากับน้องแมวนะครับ

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัด
ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ